ไปดูเรื่องงูฝากเตือนภัยกัน

แต่เนี่ยมาระยะประชิดเลยครับ

ตอนแรกแม่ก็เดินมาพูดอะไรบางอย่าง

เหมือนบ่น บ่นลูก บ่นอะไรอยู่

เท่านั้นแหละโอ้แม่หยุดบ่นกระโดดเด้ง
แม่เหมือนเล่นแม่เหมือนเล่นไอ้นี่มันตังเตเหมือนกันเนาะ

แม่บอกกางกว่านี้ได้ก็กางแล้วอะ
ผมจะบอกให้ไม่ใช่แค่แม่หรอกครับ

เป็นผมผมเจองูอย่างนี้ผมก็กรี๊ดการ์ดกลางขาอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะมันอะไรมันเลื้อยมาผ่ากลางเราเลยอะ
แต่ถ้าเป็นผมนะงูเลื้อยผ่ากลางลอดขาอย่างนี้

บางครั้งบางคราพื้นที่ลกอย่างนี้อย่าไปประมาท
เพราะว่าบางครั้งบางครั้งงูมันซ่อนตัวอยู่

เห็นโยนมาอย่างนี้แล้วก็กะชงให้หวาน

สี่ตัว คุณจะให้ดิฉันเจอหมาในหมู่บ้านสี่ตัว ก็ไม่แน่ไง